สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้
กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันนะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้สถานการณ์คลื่นทั้งฝั่งอ่าวไทย
ฝั่งอันดามันเองยังคงไว้วางใจไม่ได้นะครับ
ต้องย้ำเตือนสำหรับชาวประมงที่จะออกเดินเรือในระยะนี้
ยังคงต้องเพิ่มความระมัดระวังนักท่องเที่ยวที่จะทำกิจกรรม
กลางทะเลจะท่องเที่ยวบริเวณตามแนวชายหาด
ยังคงต้องเฝ้าตรวจสอบสภาพอากาศอย่างต่อเนื่อง
จะรุนแรงแบบนี้ไปอีกนานแค่ไหน
วันนี้อยากให้ทุกท่านได้ติดตามพร้อมกัน
กับระบบพยากรณากาศของไทยรัฐทีวีของเรา
ภาพแรกที่เราจะมาชมกันครับเป็นภาพถ่ายดาวเทียม
แสดงกลุ่มก้อนเมฆที่ปกกลุ่มอยู่เหนือท้องฟ้าเมืองไทยของเรา

ตั้งแต่บริเวณทางตอนบนถึงตอนล่าง

โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ของประเทศไทย
ก่อตัวของกลุ่มก้อนเมฆค่อนข้างเยอะ
โดยเฉพาะบริเวณฝั่งอันดามันนะครับ
สังเกตว่ามีการก่อตัวตั้งแต่ตอนบนจนถึงตอนล่าง
ในขณะที่ในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก

ยังคงพัดปกกลุ่มบริเวณทะเลอันดามัน

กำลังปานกลางอย่างต่อเนื่อง

ก็คือในบริเวณพื้นที่อันดามัน
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก

โดยเฉพาะบริเวณฝั่งอันดามันตอนบน

ดังนั้นชาวเรือที่จะออกเดินเรือนักท่องเที่ยว
ที่จะทำกิจกรรมกลางทะเล

หลังจากนั้นศุกร์เสาร์อาทิตย์คาดการณ์ว่า
นี่คือสถานการณ์บริเวณทางตอนล่างของประเทศไทยนะครับ

ปัจจัยหลักที่ส่งผลต่อสถานการณ์ฝน
ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือและอีสานตอนบน
ก็คือการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับ
ซึ่งก่อตัวอยู่บริเวณทางตอนบนของประเทศเวียดนาม
นอกจากนี้ยังพบว่ามีหย่อมความกดอากาศต่ำอีกหลายหย่อมเลยทีเดียวนะครับ

ไม่ว่าจะเป็นบริเวณทางตอนบนของพม่าทางตอนบนของอินเดีย

ซึ่งการเรียงตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำแบบนี้

ซึ่งมีทั้งกลุ่มเมฆธรรมดาแล้วก็กลุ่มเมฆฝนเรียงตัวยาว
โดยถ้าหากดูจากภาพถ่ายดาวเทียมจะสังเกตว่ากลุ่มก้อนเมฆนั้น
เรียงตัวยาวพาดผ่านบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยนะครับ

บริเวณพื้นที่ภาคเหนือและอีสานตอนบน
ยังคงมีโอกาสเกิดฝนตกชุกอย่างต่อเนื่อง
ดังนั้นใครที่จะทำกิจกรรมการท่องเที่ยวเดินทางในระยะนี้
ต้องตรวจสอบสภาพอากาศอย่างสม่ำเสมอ
ที่สำคัญดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับ
นี่คือทั้งหมดของจับตาเตือนภัยในค่ำคืนนี้
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ